โอ้โหมาเที่ยวที่ยอดดอยยอดผา
แบบนี้นะคะอากาศหนาวก็ต้องผิงไฟ
ก็มีความสุขมากมากเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ตอนบนของพื้นที่ประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
หลายพื้นที่อุณหภูมิลดต่ำลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส
อากาศหนาวเย็นขึ้นมาฉับพลันเลยนะคะ
แต่ขณะเดียวกันต้องจับตามองพายุโซเดลที่ตอนนี้นะคะ
ก่อตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็
กำลังจะเคลื่อนทัวร์มาทางทิศตะวันตก
ก็คือขึ้นฝั่งที่เวียดนามนั่นเองนะคะ
สิ่งที่กังวลและเป็นคำถามคือแล้วบ้านเราเนี่ย

จะทำให้ภาคอีสานเจอฝนตกหนักน้ำท่วมอีกหรือเปล่านะคะ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนด้านตะวันตกด้านตะวันออกของประเทศ
แล้วก็รวมถึงอีสานตอนล่างอุบลศรีสะเกดบุรีรำมุกดาหารนครพนมนะคะ

เส้นความกดอากาศนะคะก็คือเส้นยึกยือสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ
หรือเส้นอากาศหนาวเย็นเนี่ยแผลลงมาปกคลุมเยอะ
มันก็จะทำให้พายุลูกนี้สลายตัว
เพราะอากาศเย็นเนี่ยนะคะมันมีความแห้งมันเป็นอากาศหนัก
มันก็จะไล่หรือดูดความชื้นของพายุทำให้ลดความรุนแรงลงได้นะคะ
ดูจากโมเดลเรื่องของอุณหภูมินี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่า
พื้นที่สีฟ้าฟ้านี่คือมวลอากาศเย็นที่มาจากจีนนะคะเดี๋ยวเขาจะค่อยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยลงมาเรื่อย
ทำให้ตอนนี้จะเห็นได้ว่าพื้นที่ประเทศไทยพื้นที่อุณหภูมิจะเป็นเพียงแค่สีเหลืองสีส้ม
คือไม่ร้อนมากอุณหภูมิประมาณสักยี่สิบปลายสามสิบต้นเท่านั้น
แต่ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ภาคใต้เองโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะ
ยังคงมีฝนตกอยู่ในระยะนี้ทำให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกน้ำป่าดินโครนถล่มนะคะรวมถึงเรื่องของคลื่นสูงด้วยค่ะ
สำหรับตอนนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากอากาศเย็นมีลมแรงแล้วนะคะ
ฝนลดลงในระยะนี้แต่ต้องจับตาสักวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกตุลาคม
อิทธิพลของพายุโซเดลจะมามากขนาดไหน
เพราะฉะนั้นติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวและข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้ดี
ส่วนช่วงนี้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันจะมีฝนตกชุกนะคะ
นับตั้งแต่จังหวัดระดองพังงาภูเก็ตกระบีในฝั่งอันดามัน
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครฟ้าโปร่งโล่งสบายนะคะ
อาจจะมีเมฆบ้างบางส่วนฝนอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ในช่วงของบ่ายค่ำเย็นดึกนะคะ
แต่ว่าช่วงกลางคืนนี้หลับได้สบายอากาศดีมากเลยนะคะ
เฝ้าระวังจับตาดูค่ะเพราะว่านอกจากโซเดลที่จะมาวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้ว
ปลายเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนน่าจะมีอีกลูกนึงมาค่ะ
เพราะฉะนั้นติดตามอย่างใกล้ชิดในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
ตอนนี้อากาศเย็นมากดิฉันไปผิงไฟให้ความอบอุ่นก่อนนะคะสวัสดีค่ะ